หมาตัวเดียวแล้วไม่รู้ว่ามันตกใจอะไร
วิ่งโอ้โหขวางถนนมีรถเกิดอุบัติเหตุหลายคันนะฮะ
แถมมีคนได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนนะฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับหมามันก็พอชนเสร็จปุ๊บนะครับ
ก็วิ่งหนีหายไปเลยนะครับเห็นแนบไป
แต่ว่านี่ครับคันแรกคือเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
คันที่สองเป็นแบบนี้แล้วก็อีกคันก็เกือบแล้ว
ไปชนตรงบริเวณฟุตบาท นะครับเนี่ยโอ้โห ค่ะ
สามครั้งซ้อนนะถ้าดูจากภาพนี้เนี่ยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถนนจรัญญานนท์นะฮะตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
ฉะเชิงเซาครับช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นเจ้าของรถก็ คือไม่ได้ติดใจเอาความ
คือมันเป็นสุดวิสัยไงคือคันนี้ไปชนนะครับด้านข้างแล้วก็เนี่ยนะฮะ
ไปโดนบริเวณในฝั่งซ้ายมือของหน้าจอนะนะครับ
มีคนเจ็บด้วยหนึ่งคนนะครับแต่ว่าหมาก็อย่างที่บอกว่า
ตัวที่ที่ก่อเหตุก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะวิ่งหนีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
เรื่องสุนัขที่ตัดหน้าบนท้องถนนนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนบนท้องถนนก็
เรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจกระชั้นชิดนะคะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังจริง
ครับก็คนเจ็บก็หายไวๆนะฮะ ค่ะ